ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้เราได้ดูคลิปกันไปนะครับ
คลิปที่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปรุมทำร้ายวัยรุ่นชายคนหนึ่ง
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะเป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ
ก็ตกลงจับคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ที่จับได้เนี่ยก็มีหลายคนนะครับ

รับจ้างมาด้วยเงิน ห้า พันบาทเพื่อที่จะมาทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้ที่เบี้ยวค่ายาเสพติด ห้าพัน บาท
เขา ซึ่งความจริงแล้วมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหมแต่เพื่อนเนี่ยหนีไปได้
แล้วไอ้พวกนี้ที่ถูกจับได้บอกว่าเขาไม่ได้สั่งมาให้ทำร้ายคนนั้นก็เลยปล่อยไป
แล้วมีการไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยใช่มีการถ่ายภาพบันทึกเอาไว้ด้วย
เพื่อเป็นหลักฐานให้กับนายจ้างที่จ้างมา
มีผู้หญิงในกลุ่มเป็นคนถ่ายไว้ถ่ายทอดสดเลย

ค่ะ ตำรวจเขาบอกว่าหนึ่งในผู้ต้องหากลุ่มนี้ที่ทำร้ายร่างกาย นะครับ
เขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากในเฟซบุ๊กเทพบุตรโซโล

เขาประกาศจ้างเลยนะจ้างกันผ่านเฟซบุ๊คให้ไปทำร้ายคนอื่นให้ไปฆ่าคนอื่นแบบนี้
โอ้โหแล้วที่จับได้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะ
คนเนี่ยนะ มีทั้งอายุ สิบหกก็มียี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสามนะทั้งปืนทั้งมีดเนี่ยจับได้หมดนะครับ

ทีนี้ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่ผู้ต้องหาแก๊งนี้เท่านั้น
ที่รับจ้างรับเงินเข้ามาแล้วก็ไปไล่ทำร้ายคนอื่น
เอาละผู้ตายแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นเอเย่น
หรือว่าผู้ค้ารายย่อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนัดมอบส่งมอบเอาของแต่ไม่จ่ายเงินอะไรพวกนี้เนี่ย
จนถูกตามทำร้ายแต่ว่าเนี่ยถูกหนักซะจนเสียชีวิต
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปฆ่าเขาแบบนี้

ใช่ไหมทำเหมือนกับบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรแล้วแบบ
อย่างนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าพวกนี้นี่มันป่าเถื่อนมากถึงขั้นแบบเหิมเกลิม
ถึงขั้นประกาศทางเฟซบุ๊กในการจะให้เงินคนที่สามารถไปทำร้ายคนที่ต้องการได้
เขาบอกว่าในเฟซบุ๊กนี้เขาจ้างทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเขาจ่ายสามพัน
ทำร้ายร่างกายถ่ายคลิปโพสต์เฟซบุ๊กจ่ายให้ห้าพัน

นะฮะ เฟซบุ๊กเฟสนี้เนี่ยยังลงคลิป ลงเรื่องราวอะไรไว้อีกเยอะแยะไปหมด
เกี่ยวกับการว่าจ้างแล้วก็ คลิปที่ไปทำร้ายคนอื่น
เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่กล้าที่จะมาเหิมเกลิมไม่กล้าเบี้ยวค่ายาเนี่ย

สายบิดไปเลย หมอสายบิด

ไว้ จับ โอ้ยพี่

ขอโทษครับ นี่

คนที่เบี้ยวหนี้ค่ายาเสพติด

แล้วก็ให้ยกมือขอโทษเทพบุตรโซโลซะ

แต่รายนี้เขาไม่ตายไงใช่ไหมรายที่ตายเนี่ยนะฮะที่จับผู้ต้องหาได้
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจก็ นำตัวไปฝากขังนะฮะแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะ
เพราะว่าโทษหนักมากสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ซึ่ง หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะ ก็สารภาพเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการรับจ้างอะไรพวกนี้ชัดเจน
มันทำแบบนี้แล้วมีคนรับจ้างเยอะแยะไปหมดเลย

อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับวันนี้พลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุบ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะฮะร่วมกับทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองด้วย
แถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติด
เผยแพร่วิรกรรมแล้วก็จ้างคนไปทำร้ายคนของมันนะครับ
โดยผู้ต้องหาที่จับได้สองรายวันนี้เนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายคนที่ค้างเงินค่ายาบ้า ผู้ต้องหาคือนายจิตกรบุญมากับ
นายธวัชชัยสุโพเมืองทั้งสองมีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะของกลางที่ยึดได้
ก็มีทั้งโทรศัพท์มือถือมีเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ
มีรถจักรยานยนต์ของผู้ที่ถูกทำร้ายที่เอาของเขาไป
มีรถที่ใช้ก่อเหตุอีกสองคัน ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วนายจิตกรก็ยังมีข้อหาเพิ่มอีก
ข้อหาคือรับของโจรด้วยพลตำรวจโทสุรชัยบอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ตำรวจจังหวัดขอนแก่นได้รับแจ้งจากผู้เสียหายเป็นวัยรุ่นชาย
หลอกให้มารับยาบ้าไปขาย นัดรับยาเสพติดกันที่แถวแถวตำบลศิลาอำเภอเมือง
แต่ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นสามคนมารุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
สืบสวนก็ลงพื้นที่ติดตามแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายมาได้สองคน
ความที่ยังมีอีกหลายคนนะครับแล้วก็มีของกลางที่ยึดมาได้บางส่วนด้วย
แล้วก็ขยายผลติดตามไปจับกลุ่มนายวีรพงศ์อินนรงค์
ผู้ต้องหาที่รับของโจรได้เพิ่มอีกหนึ่งคน ส่วนนายอดิศักดิ์พัวทองเพื่อนร่วมแก๊ง
ที่มาทำร้ายร่างกายผู้เสียหายอีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังหลบหนีอยู่
พลตำรวจโทสุรชัยบอกว่าแก๊งนี้คือเครือข่ายของแก๊งเทพบุตรโซโล
แล้วก็เทพบุตรโซโลก็คือแก๊งที่ไปก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกายเรสบ้านตูม
วัยรุ่นอายุสิบเจ็ดในคลิปแรกที่ท่านดูในวันนี้นะครับ
ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่งในตะบนบ้านเป็ด แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
รับงานไปทวงหนี้ที่ค้างเงินค่ายาบ้า ถ้าทำร้ายร่างกายแล้วไม่ได้ถ่ายคลิป
กลุ่มที่ต่อเนื่องกับเมื่อวานนะครับเมื่อวานถ้าใครไปที่บ้านเป็ดนะครับ
จะมีกลุ่มเทพเทพบุตรโซโลนะครับกลุ่มที่ค้ายาเมื่อกลุ่มนี้นะครับ
จะเปิดเฟสขึ้นมาใช้คำเฟสว่าเทพบุตรโซโลนะครับแล้วก็จะ มีสมาชิกนะครับ
เป็นเครือข่ายในการค้ายานะครับกลุ่มสมาชิกถ้าใครนะครับ
เบี้ยวหนี้ค่ายาไม่ส่งก็จะมีการโพสต์เฟสว่าใครที่จะดำเนินการกับกลุ่มนี้นะครับ
ถ้าตีไปตีธรรมดาเนี่ยอาจจะได้สามพันนะครับได้ค่าจ้างตีสามพัน
ถ้าไปตีแล้วก็มีการถ่ายรูปบันทึกนะครับแล้วก็รายงานผลทางทางเฟสนะครับ
ก็จะได้เพิ่มเป็นห้าพันแล้วกลุ่มทางเทพบุตรโซโลก็สั่ง ให้ มีคนอาสานะครับ
ก็มีกลุ่มของผู้ต้องหานะครับสามคนนะครับ รับงานนะครับ
รับงานเสร็จก็มีการนัดแนะให้ทางกลุ่มผู้เสียหายนะครับมา
พอมาปุ๊บทางกลุ่มผู้เสียหายไอ้กลุ่มผู้ต้องหานี่ก็จะรุมทำร้ายนะครับ

ผู้เสียหายคดีนี้เนี่ยที่ถูกไอ้แก๊งเนี่ยเห็นไหม
โพสต์อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยคือไม่กลัวอะไรเลยไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ
ตำรวจต้องไปไล่จับให้ได้ ว่ามันคือใครเนี่ยนะครับ ใช่แก๊งเนี้ย
อย่างผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายแล้วก็ขโมยจักรยานยนต์ไปเนี่ย
เขาก็ยอมรับว่าเขาเองก็ติดค้างค่ายาบ้าของเทพบุตรโซโลอยู่หมื่นสี่
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลจับให้ได้
ไม่ใช่แค่ในขอนแก่นเชื่อมโยงกับแก๊งค้ายาเสพติดในจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
โดยจะใช้วิธีค้ายาเสพติดนัดหมายส่งมอบยาเสพติด

มันจะได้ขู่คนอื่นไงให้กลัว